จำนวนสองคันครับให้กับไทยรัฐกรุ๊ป
เพื่อเป็นของรางวัลสำหรับผู้โชคดี
ร่วมทายผลในมหากรรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นะครับ

เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคนะครับ
โดยมีคุณมนวราเพชรพรากร
ผู้จัดการทั่วไปส่วนการตลาดและผู้จัดการทั่วไป

เป็นผู้ส่งมอบให้กับคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
ขณะที่คุณวัชระวัชรพลก็กล่าวว่า
ซึ่งขณะนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงแล้ว

ก็อยากให้ทุกคนร่วมกันทายผลทางปรัชนีไทยครับ
เข้ามาก่อนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ
ที่ร่วมสนับสนุน ให้ ผู้ร่วมสนุกกับโครงการของเรา
ได้ลุ้นเพิ่มนอกจากเงินรางวัลที่เป็นเงินสดหรืออะไรต่างๆ

เหลือ สอง ทีมสุดท้ายให้ ทุกท่านได้เลือก ร่วมสนุกนะครับ

รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ส่งเลยครับ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสมากครับ

ผมพาไปดูหนุ่มช่างแอร์ชาวปฐุมธานีนะครับ
คนนี้เนี่ยเคยได้รางวัลสิบล้านบาทจากไทยรัฐนะครับ
ก็คือนายสมหมายพรมสุรินครับ

จากการทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นะครับ
ในโครงการทายผลปรายศนียบัตรฟุตบอลโลก สองพัน

ก็บอกว่าตนเนี่ยเคยเป็นผู้โชคดีนะครับ
รับเงินสิบล้านบาทจากการส่งปรัชนีชิงโชคกับไทยรัฐนะครับ
ซึ่งในตอนนี้เงินจำนวนสิบล้านบาทก็ยังอยู่นะครับ
ตนเองก็เอาเงินไปปลดหนี้บ้านบ้าง
ปิดหนี้รถบ้างแล้วก็บัตรเครดิตนะครับ

ปีนี้ครับตนเองเนี่ยก็จะส่งปรัชนีมาร่วมเหมือนกันนะครับ
ใบเท่ากับครั้งที่แล้วนะครับ
ก็จะต้องดูว่าจะสามารถได้รางวัลในครั้งนี้ด้วยหรือไม่นะครับ